พาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีหน่อยค่ะ
พบศพผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในน้ำ

คือก็ยังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายสองคนนี้ค่ะ

คือก่อนหน้านี้ตอนกลางคืนเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
แล้วอยู่ดีพอตอนเช้าเนี่ยพบเป็นศพอยู่ในคลอง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง
ที่พอจะให้คำตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ตำรวจสพปักคลองรังสิตได้รับแจ้ง
ก็ไปตรวจสอบนี่คือริมน้ำเจ้าพระยานะคะ
หน้าสาราท่าน้ำของวัดตลาดใต้อำเภอเมืองปฐุมธานี
ก็มีตำรวจมีทางป่อเต็กตึงมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
หลักฐานมันมีแบบนี้ค่ะ ริมตลิ่งมีรองเท้าอยู่คู่นึง ครับ
ส่วนอีกคู่นึงไปอยู่ทางลงสาลาริมน้ำค่ะ ใกล้กับรองเท้ามีมีดหนึ่งเล่ม
มีเหล็กแป๊บยาวสักห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนพบศพสองศพที่อยู่ในน้ำ
ศพแรกก็คือนายประเสริฐอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวราชบุรีเป็นช่างซ่อมโบสถ์ของวัด
ห่างออกไปสักห้าเมตรอีกศพหนึ่งลอยอยู่ค่ะนายอดิศักดิ์อายุห้าสิบสองปี
ทั้งสองรายไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะคะก็ลอยอยู่ในน้ำใกล้ๆกันแบบนี้ ครับ
เราส่งคุณวิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดค่ะ
ตามข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มา
มีกล้องแต่มุมกล้องมันอีกมุมหนึ่งเลย

มันไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มันจะได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคนทะเลาะกันนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่นำศพขึ้นมาจากน้ำ

เขาบอกว่ากำลังจะไปใส่บาทพระที่ขึ้นจากเรือ
ตอนนั้นเห็นเมียของนายแดงมาตามหาสามี

ตามหาอยู่นานตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักที
ในบุญถมกำลังรอรับพระขึ้นจากเรือ
ตาเหลือไปเห็นเหมือนขาคน

เลยลองปลาหินไปดูว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
พอปลาหินลงไปปุ๊บโอ้โหนี่คือศพคน
ก็เลยต้องลากศพขึ้นมาไว้ที่ริมตลิ่ง

ว่าเขาปลาไปดูว่าเอ๊ะมันใช่ศพคนหรือเปล่าหรือมันอะไร

ปลาไปปุ๊บแล้วเหมือนกับศพก็ลอยขึ้น
แล้วก็เห็นเป็นคนนะคะเป็นร่างคนอยู่ในน้ำ

มากมีปัญหาทางการได้ยินและพูดไม่ได้อ่ะนะคะในแดงก็ไปกอดหลานแล้วก็พูดไม่รู้เหมือนเป็นลางยังไงก็ไม่รู้อะค่ะกอดแล้วพูดว่าลุงไปก่อนนะอย่างเงี้ยนะคะเอาลูกคนเล็กไปฝากไปกอดหลานแล้วบอกลุงไปก่อนนะคือภรรยาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะแต่ก็ต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพเพื่อรอดูสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงส่วนลูกสาวนะคะนางสาว
เขามีอารมณ์นิดนึงเขาก็เหมือนกับปลาโทรศัพท์ในในที่สออ่าที่อนามัยเขาก็เลย ว่าเอ๊ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเขามีก็มีเขาจะก็คือจะ
เขาก็จะทุบหัวเขาเองอะว่าแบบอะไรอย่างนี้
ว่าแบบเออไม่น่าไปยุ่งไม่น่าไปพูดมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
ส่วนภรรยาของนายประเสริฐอายุ สี่สิบหก ปีผู้เสียชีวิตอีกคนนึงอะค่ะ
เธอชื่อว่าสุวรรณีอายุสี่สิบ
เธอบอกว่าเธอกับสามีทำงานเป็นช่างซ่อมโบสถ์อยู่ที่วัด

ก่อนเกิดเหตุนายอดีศักดิ์เดินมาหา
แล้วก็ชวนไปกินเหล้าที่สาราริมน้ำ

จนสามทุ่มกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยเดินออกมาดู
เห็นทั้งคู่ยังดื่มเหล้ากันอยู่ค่ะ

ตื่นเช้ามาอ้าวหายไปไหนทั้งคู่

เห็นตอนแรกนั่งดื่มเหล้ากันก็ไม่อยู่
ในใจคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่มานอนเดินไปดูท่าน้ำ
เจอแค่รองเท้าเจอมีดเจอของของสามี
สุดท้ายมีคนไปลากศพสามีขึ้นมา

เพราะว่าศพที่ลากขึ้นมาจากน้ำคือศพของสามีเธอ เขาเคยมากินแล้วรอบนึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็
แต่เมื่อวานเขามากินมากินแล้วก็มาเจอกันก็คุยกันตอนแรกเขากินกันอยู่ใต้ตลาดใต้ตลาดตอนนี้ลุงแดง ไปร้านกันต้องคนพวกเมีย กลับมาลุงแดงเขาเดินมานี่พี่เขาก็เดินตามมากินกันตรงนี้ ทีมข่าวเราได้ข้อมูลมาจากเจ้าของร้านแถวๆนั้นนะคะ

อายุหกสิบสามก็เล่าให้ฟังว่าปกติในเสิร์ชกับนางปุ๊กภรรยามาซื้อเบียร์ดื่มกันทุกวัน
เมื่อวานมาสองรอบรอบแรกตอนทุ่มหนึ่งรอบที่สองประมาณสามทุ่ม
ซื้อเหล้าขาวสองขวดแล้วก็บอกว่าจะไปดื่มกับนายแดง
ขอลงบัญชีไว้ก่อนวันรุ่งขึ้นจะมาจ่ายซึ่งก็หมายถึงวันนี้
ลุงบวรยังเตือนไปเลยนะคะว่าอย่าไปดื่มในวัดนะ
เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะบ่นเอานี่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามพระอำนาจเป็นพระลูกวัดนะคะ
ท่านก็บอกว่านายแดงกับนายประเสริฐดื่มเหล้าแล้วทะเลาะกันเป็นประจำเลย
วันเกิดเหตุวงจรปิดในพื้นที่บันทึกภาพตอนที่สองคนเดินมาที่ท่าน้ำได้
วงจรปิดอีกตัวไม่เห็นภาพแต่ได้ยินเสียง
ครับมีเสียงผู้หญิงด้วยนะคะจนเนี่ยค่ะ
ก็มาพบศพสองศพในน้ำอะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า อ่าฮะ
เสียงดังเสียงทะเลาะมันเกิดอะไรกันขึ้น
ทำไมถึงไปจมน้ำกันทั้งคู่อะนะคะ
ตำรวจก็ชนะสูตรศพบันทึกหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้ทั้งหมด
นำศพของทั้งคู่ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ต้องไปไล่ดูหน่อยว่าก่อนจะเสียชีวิตมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ หลายๆข่าวหลายๆเหตุนะทำให้เราขมวดคิ้วอยู่นะคุณนะ